ยังคงอยู่ที่เรื่องราวของเด็กค่ะแต่ว่าที่จะพาไปดูต่อไปนี้
เป็นเด็กที่กลายเป็นศพไปแล้ว แล้วก็ถูกนำไปฝังเอาไว้ในสุสานนะคะ อืม
ที่จังหวัดระยองทีนี้มันมีคนร้ายอะค่ะ
เข้าไปขโมยศพเด็กไปกว่าสิบศพตำรวจเขากำลังตามล่าตัวอยู่
คาดการณ์ว่าน่าจะไม่ใช่ฝีมือคนไทยค่ะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะ
ตำรวจสภบ้านฉางเขาก็ไปตรวจสอบ หลังมีคนร้ายเนี่ยเข้าไปงัดหลุมฝังศพ
และขโมยศพเด็กทารกที่ฝังเอาไว้จำนวนมากค่ะ
ไปตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าแผ่นปูนที่ปิดหลุมฝังศพเด็กทารกเนี่ยถูกงัด

ส่วนศพเด็กทารกในกล่องโฟมที่เขาฝังเอาไว้ในหลุมเนี่ยมันหายไป

ส่วนศพเนี่ยหายไปหมดเลยค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นศพทารกที่ถูกนำไปฝังใหม่ๆสภาพเนี่ยยังไม่เน่าเปื่อยนะคะ
คาดว่ามีไม่ต่ำกว่าสิบศพ
ขณะที่ข้างหลุมฝังศพไปพบกับกองเท่าฐาน
ที่มีร่องรอยการเผาทำลายศพแล้วก็สิ่งของเครื่องใช้ด้วย
กลุ่มผู้ก่อเหตุนะคะจากการสอบถามชาวบ้านในละแวกสุสาน
บอกว่าน่าจะเป็นกลุ่มแรงงานชาวกัมพูชา
คาดว่าน่าจะเป็นการนำศพเด็กทารกเนี่ยไปทำพิธีกรรมทางไสยศาสตร์

เพราะปกติแล้วหากเป็นคนไทยเนี่ยคงจะไม่กล้าทำแบบนี้แน่นอนนะคะ
ด้านนายสุภชัยวราวุฒิอายุ หกสิบเจ็ด ปี
รองประธานมูลนิธิพุทธธรรมสงเคราะห์บอกแบบนี้นะคะว่า
มีคนร้ายในสิบคนเข้าไปงัดขโมยศพ
ในไปทำพิธีกรรมทางไสยศาสตร์
โดยทราบว่าคนร้ายเนี่ยหนีไปทางด้านหลังของสุสาน
ซึ่งศพที่หายไปเป็นศพ อายุประมาณ สองถึงสาม เดือนนะคะ
เขาเสียชีวิตก่อนที่จะคลอดออกมา
แล้วทางโรงพยาบาลก็ให้ไปรับศพมาทำการเก็บรักษาเอาไว้
โดยพร้อมจะเผาพร้อมกับพิธีล้างป่าช้าด้วย
หลังจากนี้เดี๋ยวจะไปโบกปูนให้แน่นหนากว่าเดิมนะคะ
เพื่อป้องกันคนร้ายเนี่ยเข้าไปก่อเหตุขโมยศพแบบนี้อีกอะค่ะ